เอาเหรอค่ะเป็นไงคะวันนี้เปิดตัวเศรษฐีป้ายแดงแล้วเอาพูดถึง
พี่ป้องพี่เนยความรู้สึกเป็นไงบ้างเอ่ยคะ ครับ

ตื่นเต้นมากค่ะ วันนี้ถือว่าได้เป็นการแบบได้กลับมาทำงานแบบจริงจังหลังจากหนีไปแต่งงาน

ก็ถือว่าแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกับเราไม่ได้ทำงานพิธีกรมานานมากค่ะ
ตอนนั้นที่เนยทำก็แบบจริงแบบไม่ได้นานขนาดนี้ค่ะ
อันนี้เหมือนเป็นพิธีกรจริงจังมากแล้วก็ต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ได้ร่วมงานกับไทยรัฐด้วยค่ะ

เป็นรายการที่เอาธุรกิจที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว

หรืออะไรที่บางทีเราชื่อคุ้นหูกันอยู่แล้วอะ
อย่างอย่างที่เราเราบอกได้ไหม ได้ครับ บอกได้

อย่างหัวปลาช่องนนทรีอะไรอย่าง เงี้ย ครับ
เรารู้สึกว่าอ๋อที่ธุรกิจที่เราได้ยินมานานแล้วเนี่ย

ช่วยหน่อย ช่วยนั่งประกอบ
ก็เป็นการทำงานครั้งแรกกับกับน้องเนยนะฮะ ครับ

แล้วก็จริงถ้าเป็นละครเนี่ยเราก็จะคุ้นชิน
ผมก็จะแบบเหมือนเข้ากองมาแล้วก็จะสบาย
รู้ว่าต้องทำอะไรอะไรแบบนี้
แต่มาเป็นพิธีกรนี้มันก็ไม่ได้ทำบ่อยนักครับ

แต่ว่าคือตอนที่รายการติดต่อมาค่ะ
ต้องบอกว่าพออ่านคอนเซปต์แล้วอะ

ด้วยความที่ รายการแบบเหมือนกับ ใช่ครับ

ในรายการเนี่ยก็จะสอดแทรกพวกสาระ

เพราะมันได้ไอเดียจริงๆค่ะ คือตั้งแต่
คนเริ่มทำธุรกิจยันแบบว่า
คนที่ทำประสบความสำเร็จแล้วคือเราจะได้

เรียกว่าสามารถเป็นไอเดียได้
ได้เห็นคนที่เขาแบบประสบความสำเร็จจ

ได้ประสบการณ์ของคนที่เก่งๆ

แต่ว่าคราวนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่องของการแบบทำการเกษตรหรืออะไรต่างๆ
ซึ่งมันก็จะมีมุมมองต่างๆที่เรารู้สึกว่า
เฮ้ยแบบนี้มันทำได้จริงๆหรอใน
อย่างอย่างเช่นที่เคยไปก็จะเป็นเขาเพาะเห็ดในในบ้านนะคะ

ก็เลยเอามาแบบแบ่งปันอยากจะให้คนดูได้ประสบการณ์
หรือว่าได้แบบไอเดียความคิดว่าต่อให้เราไม่ได้มีที่เยอะ

เป็นสวนมะนาวแบบกลางเมือง

แล้วก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครที่ดู
แล้วช่วงนี้อาจจะยังท้อแท้เรื่องของเศรษฐกิจ ต่างๆอะไรอย่างนี้ ค่ะ

แล้วก็เผื่อไปเป็นอาชีพเสริมให้กับตัวเองได้ด้วยครับ

หัวเราะกันด้วยครับได้หลายอย่างเลยค่ะ ได้ทำงานกับผู้ประกาศข่าวตัวจริง ๆ เป็นยังไงบ้างครับพี่ก้องพี่เนยความรู้สึก ก็

ตื่นเต้นแล้วก็ ฝากเนื้อฝากตัวกับเขาสองคน ใช่
ไม่ต้อง ถึงขนาด นั้นคือ คือเรา เราก็ ปั่นส่วนตัวปกติมากอง ค่ะ
เราก็ฝากค่ะ เราก็ตื่นเต้นแล้วเราก็
รู้สึกแบบไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองหลายครั้ง

ก็ให้พี่ๆนักข่าวมานั่งสัมภาษณ์ขนาดนี้รู้สึกเลย
แล้วว่าเอ้ยทำอะไรผิดหรือเปล่า ตื่นเต้นเนี่ยมัน ตื่นเต้น เอออ่า ซ้อมไว้ซ้อมไว้ก่อน ใช่ แต่รายการดูเราอารมณ์ดีไม่เครียด แน่นอน
ไอเดียดีๆ มากมาย นะฮะ เริ่มจากศูนย์ไปรวยรวยเจ๊งกลับมาจนใหม่ กลับไปรวยใหม่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ เยอะมาก
ก็สนุกสนุกด้วยแล้วก็แล้วก็ได้ช่องทางทำมาหาเงินด้วยครับ ใช่ครับ ใช่ค่ะ อ่าฝากช่องทางติดตามเนาะจันทร์ถึงศุกร์ยังไงใช่ไหมครับครับ
อะฝากติดตามชมนะฮะรายการ ใหม่ของเรานะครับเศรษฐีป้ายแดงนะทางช่องไทยรัฐทีวี ค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สี่โมงเย็นนะครับ สนุกสนานแน่นอน

เป็นเรียกว่าเป็นความบันเทิงยามเย็นที่ทุกคน
จะได้แบบว่ายิ้มหัวเราะมีไอเดียสนุกไปกับเราแน่
นอนค่ะครับ ก็ได้เปิดประสบการณ์เปิดไอ
เดียใหม่ๆนะคะแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเอง